สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงเย็นรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสานะคะ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของลมลมจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ
ส่งผลทำให้ฝุ่นละอองพิษที่สะสมในพื้นที่ต่างนั้นมีมากขึ้น
สังเกตได้ที่พื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้ถามว่าฝุ่นกลับมาหรือยัง
จริงแล้วเนี่ยฝุ่นยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่ามากน้อยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรื่องของลม
เราลองตรวจสอบข้อมูลจากแอร์วิชัลนะคะ
จะเห็นว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงตลอดจนถึงหนึ่งมีนาคมนั้นสภาพอากาศ
คุณภาพอากาศนั้นค่อนข้างแย่เลย

ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบโรคทางเดินหายใจ
เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ที่มีความอ่อนแอภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้ว
รวมไปถึงเรื่องของการทาครีมบำรุงผิวก็เป็นการปกป้องฝุ่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝุ่นนี้มาจากอะไร
เรามาตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ตอนนี้ค่ะมวลอากาศเย็นจากจีนนั้นกำลังอ่อนลงแล้วนะคะ
ทำให้ลมที่ส่งผลกระทบมาเป็นลมตะวันออกเนี่ยอ่อนกำลังลง
นั่นก็คือทำให้ภาคใต้ฝนลดลงด้วยเช่นเดียวกันคลื่นก็สงบลงด้วย
ทำให้ลมที่พัดพาดผ่านตอนกลางก็เบาลงด้วยนะคะ
สังเกตอะไรบ้างสังเกตจากสีของโมเดลจำลองอากาศนี้นะคะว่า
สีน้ำเงินจากเมื่อก่อนที่เป็นน้ำเงินเข้มอมม่วงเนี่ย
ตอนนี้คล้อยไปอยู่ด้านนี้แล้วนะคะไปอยู่แถวเวียดนามแล้ว
ตอนนี้แถบอ่าวไทยเนี่ยก็จะเบาบางลง
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไป
หรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็อาจจะสูงได้ถึงสองเมตรนะคะ
เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ทำการเกษตรอยากจะให้ดูกันหน่อยนะคะ

สำหรับภาคเหนือภาคอีสานนั้นอากาศจะเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ระวังเรื่องหมอกหนาแล้วก็อัคคีภัย
ไฟไหม้ต่างจากอากาศที่แห้งด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกมีหมอกตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะ

ส่วนการปลูกพืชนั้นใช้พืชน้ำน้อยระวังพวกศัตรูพืชด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะมีฝนบางแห่งระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ใบติดใบไหม้แล้วก็พวกหนอนต่าง
ชาวเรือเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามกันได้ใหม่